ไปเจอศพลอยมาแล้วคลื่นมันซัดเข้าฝั่ง

เจ้าหน้าที่เขาต้องไปไล่ย้อนดูก่อนหน้านี้ศพที่หนึ่ง
ที่สองรวมถึงศพนี้เนี่ย จะมีความเกี่ยวข้องกันไหมและนี่สภาพศพคุณผู้ชมขออภัยจริงๆนะ ครับโอ๊ย
คือช่วงหัวกับช่วงลำตัวเนี่ยหาย ที่เห็นเนี่ยเห็นแต่ช่วงท่อนล่างอะค่ะ

นี่ไงก็เลยต้องไปตรวจสอบว่ามันเกิดจากอะไรสาเหตุการตายเกิดจากอะไร
เอ๊ะเรือขนาดเล็กมันล่มหรือยังไงลูกเรือจมน้ำหายแล้วคลื่นซัดฝั่งหรือเปล่า
เพราะว่ามีชาวบ้านแจ้งมาบอกว่าเจอศพ
โดนคลื่นซัดเข้าฝั่งตรงชายหาดทะเลท่าชนะ
อยู่ที่พื้นที่หมู่แปดที่อำเภอท่าชนะของสุราษฎร์นะคะ
ซึ่งจากการตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้นเนี่ยเป็นผู้ชายแหละ

ส่วนหัวส่วนลำตัวเนี่ยขาดหายไป
แล้วสภาพที่เห็นดูสิเห็นเป็นท่อนล่าง
คือใส่กางเกงขาสั้นสีเขียวมีลายการ์ตูน
ไม่ได้เจอเอกสารไม่ได้เจอบัตรประจำตัวอะไรนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาศพห่อก่อน
แล้วก็ส่งพิสูจน์ต่อที่นิติเวชโรงพยาบาลสุราธานี
ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องของการเจอศพเนี่ย
ถ้าเกิดเราย้อนไปสักช่วงกลางเดือนที่แล้วเนี่ย
ก็เจอร่างของคนตาย
ไม่ต้องกลางเดือนกลางเดือนธันวานั่นแหละคุณผู้ชม
คืออันนี้ถ้าเกิดว่าย้อนไปเนี่ยนะ
เจอสองศพในพื้นที่ชายหาดท่ากระจายแล้วก็ชายหาดเกาะสมุย
ทีนี้ก็เลยสันนิษฐานว่าเอ๊ะ
ศพนี้จะมีความเกี่ยวข้องกันไหม
จะเป็นชาวประมงเรือขนาดเล็ก

เขาบอกว่าน่าจะเกิดจากเหตุช่วงที่มันมีมรสุมก่อนหน้านี้

อันนี้อาจจะมีการฝ่าแล้วออกจากฝั่งไปแล้วก็ไปเจอคลื่นลมแรง
เรือก็อาจจะอับปางล่มจมลงในทะเล
แล้วคนที่อยู่ในเรือก็อาจจะว่ายน้ำไม่ไหว
เสียชีวิตแล้วก็ลอยมาติดชายฝั่งแบบนี้เนี่ยนะคะ
ผู้กำกับสพท่าชนะค่ะบอกว่าสามศพเนี่ยอาจจะเกี่ยวยงกันนะ
และทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะเป็นชาวเรือประมงขนาดเล็ก
อย่างศพแรกตอนที่เจอคุณผู้ชมคือสิบสองธันวา
เจอที่สพบผุดที่เกาะสมุย
ส่วนศพที่สองถัดมาอีกสองวันค่ะสิบสี่ธันวา
เจอใกล้กับหาดท่ากระจายที่อำเภอท่าชนะ
แล้วก็ศพที่สามคือเจอเช้าเมื่อวานวันที่สิบแปดเห็นไหม
ระยะเวลาน่ะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม สิบสอง สิบสี่ สิบแปด ครับ

แล้วแนวทางการสอบสวนคือเขาบอกว่ามันมีข้อสังเกตข้อสังเกตหนึ่ง
อย่างศพที่สองเนี่ยผู้เสียชีวิตใส่กางเกงยีนขายาว
มันเป็นไปยากที่ลูกเรือจะใส่กางเกงยีนทำประมง
อันนี้มันตั้งข้อสังเกตว่าอ้าวถ้าเกิดลูกเรือเขาก็ต้องใส่แบบ กางเกงที่มันไม่ใช่แบบอุ้มน้ำ

แล้วก็ไปเจอมือถือในกระเป๋ากางเกงด้วย
ปรากฏว่าพอไปตรวจสอบมือถือ
พบว่าซื้อมาจากชาวเมียนมาลายหนึ่ง
ที่เขาขายโทรศัพท์มือถือให้กับชาวเมียนมาด้วยกันที่ปากน้ำชุมพรค่ะ
ทีนี้ตามตัวไปนะตามตัวไปจนเจอชาวเมียนมา
คนที่ขายมือถือนั่นแหละอยู่ที่ตลาดมหาชัย

คือเขาสอบเบื้องต้นพี่เบิร์ต แต่บอกว่ายังไม่เจอพิรุธอะไรเลย เออ
ตำรวจก็ประสานศูนย์ควบคุมการเดินเรือนะ
จะขอบันทึกการแจ้งจำนวนลูกเรือประมงที่มีการออกเรือแต่ละลำ
ว่าเรือลำนี้ลูกเรือออกไปกี่ลำออกไปตั้งแต่วันที่เท่าไหร่

ตอนนี้อยู่ระหว่างรอเอกสารอยู่
ดังนั้นใครที่ดูข่าวอยู่โดยเฉพาะพี่น้องชาวสุราษฎร์
ถ้าเกิดว่ามีเบาะแสนะว่าชาวประมงศูนย์หาย
หรือว่าพี่น้องชาวเรือชาวเลเนี่ยไปเจอเรือที่ล่มอับปางอยู่กลางทะเล
อยู่บริเวณพื้นที่สุราชชุมพรใกล้กับเกาะสมุย
เกาะพังงันท่าชนะอะไรพวกนี้เนี่ย
หรือว่ารอยต่อกับนครศรีธรรมราช
ถ้าเกิดคุณผู้ชมย้อนไปช่วงตั้งแต่สิบสองธันวาหรือก่อนหน้านั้นนิดนึงเนี่ย
แล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้นี่สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะคะ
เพื่อที่จะได้พิสูจน์ทราบตัวบุคคลต่อไปด้วย